ใครอยู่บ้านชอบทะเลาะกับพ่อหรือพ่อคนไหนอยู่บ้านชอบทะเลาะกับลูกบ้างไหมคะ
คือบางทีพ่อแม่ลูกทะเลาะกันบางทีมันก็อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
แต่สำหรับคู่นี้ค่ะพ่อกับลูกชายอยู่บ้านด้วยกันสองคนทะเลาะกันตลอดเลย
แล้วอยู่กันแบบหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะคะวันไหนตีกันวันไหนทะเลาะ
ล่าสุดลูกชายอยู่คลุ้มคลั่งอะไรไม่รู้ไปบีบคอพ่อ
พ่อเตรียมตั้งรับอยู่แล้วเอามีดสวนกลับเข้าไปแทงลิ้นปี่ทะลุถึงตับลูกตายค่ะ เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเว้ย บายใจให้แล้วก็ว่า
นี่เป็นภาพตอนที่กู้ภัยอบตสถานกำลังช่วยเหลือในยังวัยสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
หลังถูกพ่อแท้เนี่ยเอามีดปลายแหลมแทงเข้าที่ลิ้นปี่ค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเขายังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่านอนไม่ได้สติแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
เจ้าหน้าที่ก็อุ้มนายยังเนี่ยขึ้นเปรย์บอร์ด
นำขึ้นรถกู้ชีพไปรักษาต่อแต่สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตค่ะ
คนก่อเหตุนายงผู้เป็นพ่อนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เราได้กล้องวงจรปิดจากบ้านของผู้ใหญ่บ้านมานะคะ
บ้านผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุเลยค่ะ
ก็เลยจับภาพเอาไว้ได้ สามทุ่มห้าสิบสองนาทีนี่ค่ะ
มันจะมีเสียงแก้วแตกได้ยินมันมีเสียงหรือเปล่าคะ
มันจะมีเสียงเหมือนแก้วแตก นี่ แล้วก็ได้ยินเสียงร้องตามมาด้วยเสียงสองพ่อลูกทะเลาะกันค่ะ
นี่ไงน่ะเห็นไหมทะเลาะกันแล้วนี่โวยวายกันเสียงดังลั่นเลยค่ะ
จากนั้นสามทุ่มห้าสิบสามนาทีค่ะได้ยินเสียงลูกชายพูดกับใครไม่รู้สักคนบอกช่วยด้วย
ผมถูกแทงแล้วก็ได้ยินเสียงพ่อลูกเถียงกันอีก
ช่วยด้วยช่วยด้วยถูกแทงเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นได้ยินเสียงพ่อสวนกลับมาบอกมึงตีกู
แล้วทั้งคู่ก็เถียงกันต่อ นี่มึงใช้อาวุธเหรอ
พอภรรยาผู้ใหญ่บ้านได้ยินเสียงดังโวยวายก็เลยโทรไปหาคนพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็พูดเลยบอกผมแทงลูกสามทุ่มห้าสิบหกนาที
เป็นจังหวะที่คนพ่อค่ะนี่เดินมาที่บ้านพอดีเลยถือมีดมาด้วย
ช่วยไปดูให้หน่อยพาลูกผมส่งโรงพยาบาลหน่อย
ผมแทงลูกสามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีจะเห็นตัวลูกชายใส่เสื้อสีเหลืองค่ะ
ล้มลงนอนกับพื้นที่หน้าบ้าน ก่อนที่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านจะวิ่งออกไปดูแล้ว
วิ่งกลับเข้ามานี่นี่ล้มแล้วเห็นไหมคือเดินมาแล้วก็ล้มฟุบลงไปเลยเนี่ยค่ะ
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านวิ่งออกไปดูเสร็จปุ๊บก็วิ่งกลับเข้ามาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจคุมตัวคนพ่อไปสอบสวนที่โรงพักนะคะ
มีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านสอบปากคำด้วยตัวเอง
โดยพ่อเนี่ยบอกว่าถูกลูกชายขู่ฆ่ามาหลายครั้งแล้วลูกติดเหล้า
พ่อก็เลยต้องเตรียมอาวุธไว้ป้องกันตัวตลอด
วันเกิดเหตุลูกเข้ามาทำร้ายตอนพ่ออยู่ในห้องนอนมาบีบคอพ่อ
พ่อก็เลยเอามีดแทงสวนไปค่ะ

ตำรวจก็นำตัวพ่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักนะคะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่พ่อเอามีดแทงลูกอะค่ะ
ก่อนที่จะลูกชายจะวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ ก็มีชาวบ้านมา มุงดูเหตุการณ์ด้วยนะคะ
แต่ไม่มีใครเข้ามาใกล้เพราะว่าตำรวจก็กั้นพื้นที่เอาไว้ชัดเจนค่ะ
แล้วก็มีการวางกำลังดูแลเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ด้วย หลังจากทำแผนเสร็จก็พาตัวคนพ่อกลับไปที่โรงพัก
ส่วนศพของลูกชายญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดมงคลสันติสุขนะคะ
เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ตรงจุดที่ลูกชายล้มฟุบลงไปเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่เต็มพื้นถนนเลยนะคะ
คุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ประจวบบอกว่าพ่อลูกคู่นี้ก็อยู่กันสองคนพ่อลูกนี่แหละ
นานทีนะถึงจะทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยเห็นลงไม้ลงมือกันเลย
ก่อนหน้านี้ตัวลูกชายผู้ตาย เคยติดยาจนต้องไปบำบัด
นี่ก็กลับมาอยู่บ้านได้สี่ปีก็ไม่เห็นว่าจะกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
แต่เท่าที่เห็นก็คือดื่มเหล้าหลังเลิกงานนี่แหละแต่ก็ไม่ได้บ่อยไม่ได้เมาหนักมากนะ
ส่วนตัวมองว่าผู้ตายตัวลูกชายเองก็เป็นคนนิสัยดีก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
บางครั้งก็ยังเคยฝากให้ดูแลหลานสาวถ้าเขาไม่อยู่บ้านเลย
เท่าที่ดูเนี่ยคนตายเองก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย

ครับ ผมมีที่ว่าจะ ลงไม้ลงมือกัน

ลูกน่าจะเมา อืมถามว่าเมาหลายกับผมเมาหลายเพราะว่าอันคนตีตายเนี่ย ถ้ากินเหล้าซึ่งเมาแกจะกลับเลย

นายอำนวยค่ะอาเขยของคนตายก็บอกเหมือนกันว่าพ่อลูกคู่นี้นะ
น่ารักเป็นคนน่ารักทั้งคู่กับคนอื่นเนี่ยน่ารักมากแต่อยู่ด้วยกันสองคนทีไรทะเลาะกันตลอดเลย
เมื่อคืนชาวบ้านได้ยินเสียงโวยวายทะเลาะกันก็เข้าใจว่าคงทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
เพราะได้ยินเสียงอยู่ในบ้านมารู้อีกทีนึงก็ตอนที่ลูกชายวิ่งออกมาบอกช่วยด้วยถูกแทง
แล้วพ่อถือมีดออกมาบอกช่วยลูกผมด้วยผมแทงลูกนี่แหละ ลูกเคยจะทำร้ายป่อเหรอ ใครเถียงกันไม่ได้ บ่เคย เถียงเถียงครับทะเลาะ
บัตีกันสักเดือ อืมอันนี้ถือว่ารุนแรงสุดละ อืมเฮาพอหูข่าวจะอีเป็นได้ของ เสียใจเหมือนกันเนาะ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคนพ่อข้อหาหนักนะคะฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
แต่ก็เบื้องต้นพิจารณาว่าไม่ได้มีพฤติการหลบหนีแล้วก็ยอมรับสารภาพ
ก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวได้ลูกชายคนเล็กเป็นคนประกันตัวออกไปแล้วนะคะ